ก็เลยเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่จะต้องเข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ
รองนายกฝ่ายความมั่นคงก็เลยออกมาบอกเลยนะคะว่า
เรื่องวินเถื่อนนะต้องแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาด

และต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้อีกเป็นอันขาด
พลโทคงชีพตันตระวานิสโคศกระทรวงกลาโหม
บอกเลยนะคะว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการลงมาเลยให้ตำรวจเร่งติดตาม
ความคืบหน้าเหตุทะเลาะวิวาสของวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่อุดมศุกร์
ที่ทำให้มีทั้งคนเจ็บและคนตายเนี่ยต้องบังคับใช้กฎหมายตามข้อเท็จจริง
ผู้กระทำผิดทั้งหมดโดยเร็วและย้ำเลยนะคะว่า
ตำรวจทุกพื้นที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องการกวาดล้างอาวุธเถื่อนและอาวุธสงคราม
พร้อมทั้งกำหนดมาตรการเข้มไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเด็ดขาด
รวมไปถึงทหารด้วยค่ะกำชับให้ทหารสนับสนุนการทำงานร่วมกับตำรวจและกรมการขนส่งทางบก
ติดตามความต่อเนื่องของการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์และรถตู้สาธารณะในทุกพื้นที่
อย่าให้มีปัญหาวินเถื่อนเกิดขึ้นอีกอย่าให้มีปัญหาเรื่องการวิ่งทับเส้นทาง
หรือมีอิทธิพลเข้ามาแทรกแทรงการทำมาหากินอันสุจริตของผู้ประกอบการเดิม
มุ่งเน้นเรื่องความสะดวกและปลอดภัยของประชาชนและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมเป็นหลัก
และขอความร่วมมือประชาชนทุกทุกคนเลยนะคะขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
แจ้งเตือนการกระทำที่อาจเกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยต่อสังคมให้เจ้าหน้าที่รัฐทราบโดยทันที
ทีนี้นายเฉลิมชัยช่างทองมาดันนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยเขาบอกนะคะว่า
ตั้งแต่ที่มีการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ มันก็ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดสักที
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีตัวแทนของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาเลย
รวมถึงกรณีการขึ้นทะเบียนวินมอเตอร์ไซค์ผ่านแอปพลิเคชันจำได้ไหมคะ
พี่ก็บอกว่าขึ้นเลยละกันจะได้แก้ปัญหาวินเถื่อน

เรื่องนี้เขาบอกว่าทางสมาคมเองยินดีนะที่จะนำมาใช้
แต่กรมการขนส่งทางบกหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องพัฒนาระบบและแอปพลิเคชันให้มันสอดคล้อง
แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการและผู้โดยสารมากกว่านี้
รวมถึงถามเรื่องว่าตกลงมาเฟียเสื้อวินมีจริงไหม
เขาบอกมีจริง
อยากให้ภาครัฐนะคะเข้ามาแก้ไขและดูแลปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ไม่อย่างนั้นกระทบกับการบริการประชาชนแน่นอน
คือผลประโยชน์มันเยอะบางทีเสื้อวินขายกันเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี
ถ้าวินที่แบบผู้โดยสารเยอะนะ

คุณผู้ชมก็ส่งมาเสนอว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องก็ควรจะปิดวินไปเลย
วินเถื่อนมีอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็อิทธิพลก็เยอะด้วย